คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เราก็ตามให้นะครับเมื่อวานนี้
หลายท่านเห็นคลิปเห็นภาพบอกโอ้โหโหดร้ายเหลือเกิน
ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาชื่อคุณมิ้นค่ะนะ
ส่วนทางฝั่งของคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยวันนี้ตำรวจเรียกมาแล้วนะครับเรียกมาแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
คือทางฝั่งของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายก็คือคุณมิ้นหรือว่านางนิพารัตน์ประจันเนี่ย
เขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดตรงนี้
บอกว่าถูกญาติของเนวัดดาวเด็ดไอดอลชื่อดังเนี่ย
หญิงชายนับสิบคนทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามกันยายนในซอยวัดดาวดึงย่านบางพลัด
แต่คดีมันไม่คืบหน้าอะไรเลย
สุดท้ายก็เลยต้องเอาหลักฐานเนี่ยไปร้องต่อกองปราบนะฮะ
ขอให้กองปราบเนี่ยช่วยทำคดีให้หน่อย
เพราะว่าตำรวจท้องที่ไม่เรียกตัวคู่กรณีมาสอบสวน
แล้วดูสภาพหน้าของเธอนี่บาดเจ็บแบบโอ้โหยับเยินไปหมดนะ
จักรยานยนต์ก็พังเสียหาย
เพราะว่าตอนเธอถูกทำร้ายเนี่ยมีกลุ่มคนที่เป็นคู่อริคู่กรณีเนี่ย
ไปทำลายรถจักรยานยนต์เธอด้วย
แว่นตาโทรศัพท์มือถือพังเสียหายหมด
คือเหตุการณ์ต้นเรื่องเนี่ยเธอบอกว่ามันเริ่มมาจากการโต้เถียงผ่านทางเฟซบุ๊ก
เธอเนี่ยคุยกับอดีตสามีเลิกกันไปเมื่อสี่ปีก่อน
ทางเฟซบุ๊กเรื่องลูกสงลูกสาวค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนอดีตสามีมาคอมเมนต์เข้าข้างอดีตสามีก็เลยมีการว่ากัน
อย่ามายุ่งโต้เถียงกันอะไรด่ากันในแชทอะไรประมาณอย่างนั้น
สุดท้ายเนี่ย เรื่องเนี่ย ไปถึงหูของ สามีของคนที่โต้เถียงกับเธอซึ่งเขาเป็นญาติกับเนวัดดาว
เขาก็เลยโกรธแค้นแล้วก็ยกพวกมาที่หน้าบ้านนับสิบคนมารุมทำร้ายเธอ
อันนี้เธอบอกว่าอย่างนี้นะฮะคุณมิ้นบอกว่าประมาณอย่างนี้
โอ้โหนี่ที่ตรงที่ตานี่เห็นไหมฮะ น่วมเลยนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับท้องที่เกิดเหตุเนี่ยคือสอนอบางยี่ขันนะฮะ
หลังจากเมื่อวานไปแจ้งกองปราบเนี่ยวันนี้สอนอบังยี่ขันบอกเอาเรียกคู่กรณีมาแล้วนะครับวันนี้นะฮะ
คู่กรณีของคุณมิ้นเนี่ยที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด ร่วมสิบคนได้ ค่ะ
คนที่ทำร้ายด้วยคนที่ยืนดูด้วยเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วจะขยายผลเพิ่มเติมต่อไปว่าจะมีข้อหาสำหรับใครแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
วันนี้เนวัดดาวก็มาด้วยนะฮะ หลังจากถูกพาดพิงว่าเป็นญาติของเนวัดดาว
นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ
นี่ฮะ คือทางคุณมิ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกรุมเลยใช่ไหมฮะ
แต่ทางฝั่งคู่กรณีเขาก็ชี้แจงวันนี้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาไม่ได้รุมนะฮะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคู่กรณีของคุณมิ้นนะ
สมมุติว่าชื่อฟิลก็แล้วกันนะเธอบอกว่าใช่มันก็มีการตบจริงอะไรจริงอะไร
แต่ว่าเธอก็ถูกทำร้ายก่อนเหมือนกันเธอบอกวันเกิดเหตุที่มาเจอมิ้นท์เนี่ยแล้วก็มาตบมาทำร้ายเขาเนี่ย
เพราะอีกฝ่ายเคยให้แฟนนุ่มมาไล่ถีบรถจักรยานยนต์ของคนในครอบครัวเธอก่อน
แล้วเธอกับมิ้นท์เนี่ยก็คือฟิลกับมิ้นท์เนี่ยเคยทะเลาะกันมาครั้งหนึ่งแล้ว
ยังเคยเตือนกันว่าให้จบนะให้จบนะเลิกแล้วต่อกันนะแต่มิ้นท์เนี่ยไม่ยอมจบ
ฟิลบอกว่ามิ้นท์เนี่ยยังมายุ่งกับคนในครอบครัวของเธอ ถึงขั้น ให้แฟนหนุ่มมาไล่ถีบรถจักรยานยนต์ของคนในครอบครัวของเธอ
แล้วเธอบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุในคลิปนี้ที่ว่าไปดักเจอกันแล้วก็ทำร้ายกันตรงเนี้ย
เธอบอกว่าขอให้ดูคลิปนี้ก่อน คือ แหมเห็นคลิปนี้เข้าไปแล้วมันไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามิ้นเนี่ยมาพูดท้าทาย
ยั่วยุฝั่งเธอนะเนี่ยเธอก็ให้ดูคลิปตรงเนี้ย
มาสิมาเลย มา ให้คนมาตบกูเหรอจ๊ะ ทำไมหรอ ทำไม ยังไง อะไร
ไง ใช้คำว่าตบกู
สี่มาเลย มาเลย
กันเนี่ยแสดงว่ามิ้นไม่จบใช่ไหม
แล้วก็ท้าทายให้มาเคลียร์นะก็เลยไปก็ตั้ง

เนี่ยเป็นคนบอกพวกเธอเองบอกว่าให้เคลียร์กันตัวต่อตัวได้เลย
ซึ่งฟิลยืนยันนะครับฟิลยืนยันกับเรานะครับบอกว่าไม่ได้
ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยตรงนี้นะฮะ
ฟิลบอกว่า คือที่ที่เห็นเนี่ยไม่ได้ว่ามีแต่ฝ่ายพวกเธอ
แล้วไปไปลุมล้อมมิ้นท์อย่างเดียวนะ ฝ่ายเธอที่ยืนล้อมมิ้นคนเจ็บก็จริงเนี่ย
แต่ฝั่งของมิ้นท์เนี่ยเขาก็มีคนของเขาอยู่
แต่อยู่อีกฝั่งถนนนึงซึ่งหลังคาของเนี่ยหลังคาเต็นต์หลังคาบ้านอะไรตรงเนี้ย
มันบังกล้องอยู่ มันเลยทำให้เห็นว่ามีแต่พวกเธอ
กลุ่มของมิ้นท์เนี่ยหลังคาบังอยู่ อยู่อีกฝั่งนึงนะ
เธอขอยืนยันว่าคดีนี้เนี่ยมิ้นท์เนี่ยไม่มาไกลเกลี่ยเองนะ
ความจริงที่มีเหตุการณ์อะไรกันตั้งแต่แรกเนี่ยไม่มาไกลเกลี่ยเอง
แล้วเอาชื่อพ่อเธอน้องเธอเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรเลย
แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนวัดดาวด้วยคือเป็นญาติกันจริงแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยนะ
เพราะฉะนั้นเธอเลยอยากบอกให้อีกฝ่ายนึงเนี่ย ให้รู้ไว้ด้วยว่าจะทำอะไรเนี่ยขอให้คิดก่อนทำด้วย
พอไปเจอกันปุ๊บเนี่ยหนูก็เลยไม่พูดก็เลยตบกันเลยตัวตัว แล้วก็มีเพื่อนเขาที่อยู่บนตึกโยนดัมเบลลงมาตอนหนูตบกันนะไม่มีการลุมค่ะพี่ถ้ามีการลุมจริงวันนั้นน่ะจะมีชาวบ้านนะคะเพราะมันเป็นถนนใหญ่นะพี่เนาะ ชาวบ้านยังไงก็ต้องเข้ามาห้ามแต่พี่เห็นไหมว่าชาวบ้านไม่มีใครห้ามเลยเพราะเขาเห็นว่าผู้หญิงตบกัน
ก็คือเขาก็ยั่วอยู่นะพี่ตามคลิปตามคลิปเสียงที่หนูมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขายั่วยุใช่

ตำรวจโทรหาพี่หนูตลอดว่าให้น้องสาวมา

เพราะตำรวจเขาเห็นว่าเป็นคนแถวบ้านเดียวกัน

ตำรวจเขาให้หนูไปไกลเกลี่ยไปทุกครั้ง

ใช่ไหมแล้วรถจักรยานยนต์ในคลิปก็เห็นชัดว่าถูกคนมาทำลายด้วย
เขาก็จะเรียกค่าเสียหายในส่วนของรถจักรยานยนต์เขาด้วย

ตำรวจเขาก็เรียกมาไกลเกลี่ยหลายรอบนะ

วันนี้เราก็ให้ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาฟังเนวัดดาวหน่อยกันแล้วกันนะ
ที่บอกว่าโอ้โหญาติเน็ตไอดอลชื่อดังไปรุมทำร้ายอะไรเนี่ย
เนวัตดาวันนี้ก็มาทางกลุ่มของคู่กรณีของมิ้นที่ว่า

นายมักครินพุ่มสะอาดหรือว่าเนวัดดาว
เนเนี่ยบอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา

คือฟิลเนี่ยหญิงสาวคนเมื่อสักครู่เนี่ยที่คุยกับเราเนี่ย
คู่กรณีของมิ้นท์เนี่ยเป็นหลานนะแต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
อยากให้สังคมเนี่ยดูคลิปในกล้องวงจรปิดให้ดีไม่มีใคร
รุมอีกฝ่ายเป็นการตบกันตัวต่อตัวอีกฝั่งหนึ่งสู้ไม่ได้
คนของฝั่งของฟิลเนี่ยเข้าไปเนี่ยคือไปจับแยกแล้วเดินหัน
หลังให้แต่อีกฝ่ายนึงยังปรีเข้ามาง้างมือจะตบ อาที่ป่วย
เป็นมะเร็งคนของเขา ที่จะถูกตบ ก็เลยต้องเข้าไปห้ามกัน
อีกรอบนึงยืนยันว่าไม่เคยไปรุมอะไรใครก่อน อยากให้อีกฝ่าย
เนี่ยโพสต์คลิปทั้งหมดด้วยไม่ใช่ตัดมาแค่บางช่วงแล้วเอามา
ให้สังคมดูเพราะฝ่ายหลานของเนวัดดาวเนี่ยยืนยันว่ามีหลัก
ฐานที่ชี้ชัดว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาท้าตบก่อนนะตำรวจที่มา
ในเหตุการณ์เนี่ยก็ยังมาพูดมาคุยมาเกลี้ยกล่อมให้แต่ตอน
บอกกลับไปว่าเจอกันก็ใส่กันไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้

สองครั้งแล้วไงที่ผมเจอแบบเนี้ย
ครั้งที่แล้วแพ้ด้วยเพราะว่าครั้งยังไม่มีกล้องวงจรปิด
คราวนี้เลยเร่งให้ทุกคนบอกว่าไปเอากล้อง

แต่อยู่เขาไปร้องกองปราบมีกล้องเฉยเลย
ทำไมทำไมถึงมีกล้องแล้วทำไมคลิปถึงมีแค่นั้นอะที่ไปอะ
ไปที่เขายังขี่รถร่อนอยู่เลยเพราะเขาอาร
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเห็นตัวเขาโดนลุมคนเดียวนี่

คนที่ลงมาก่อนหน้าบ้านผมที่ลงก่อนหน้า

เขาไล่แทงหลานผมอีกคนหนึ่งที่ไม่สู้คน

เนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วหลังจากที่เรียกมาหลายรอบแล้วก็ไม่ได้เจรจากลายเกลี่ยกันนะฮะ
ษณะแบบนี้ขั้นตอนแรกก็จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนี่แหละ
ทีนี้ก็ได้รู้ข้อมูลจากสองฝ่ายนะเมื่อวานจากคุณมิ้นท์ไปวันนี้ก็ทางอีกฝั่งหนึ่งส่วนเรื่องนี้ก็มี